ลูกทุ่งสุดสวยคนนี้น้องฮายชุติมาบอกเลยว่า
อะไรที่ขายได้เงินหนูขายเลยพี่
ตอนนี้หนูลุยเป็นแม่ค้าเต็มตัวไปด้วยนะ
เรียกได้ว่าพักกองพักงานอะไรปุ๊บเนี่ย
หาแล้วคิดแล้วจะทำอะไรให้รายได้เพิ่ม
เด็กสมัยนี้ดีจริงน้องบอกหาช่องทางค้าขายน้องฮายทำหมด

เปิดบูธขายกล้วยฉาบ
เขามีชื่อเขาบอกว่าเป็นกล้วยทอดไฟเขียว

เป็นธุรกิจใหม่ของน้องเพิ่มเติมจากที่ขายขนมจีบ
ต้มสดยี่ห้อหลังไม้แล้วก็คอนเฟรกคาราเมล

สนุกสนานนั่งดูน้องร้องเพลงไปด้วยแล้วเคี้ยวเพลินไปด้วย
นอกจากนี้น้องฮายก็เอาข้าวของเครื่องใช้

เรียกได้ว่าหยิบจับอะไรที่ได้เงินน้องฮายทำหมดค่ะ
เป็นลูกทุ่งสาวหัวใจแม่ค้าไปแล้วตอนนี้
แต่ว่างานร้องเพลงงานโชว์ตัวงานแสดงของน้องยังไม่ทิ้งนะคะ
เพราะว่าหลังสงกรานน้องบอกว่าจะมีงานเรื่องใหม่วาวอีสานเต็มเรื่องเลยจ้า
ขยันจริงนะตัวแค่นี้คุณผู้ชมไปฟังเสียงน้องฮายกันหน่อยค่ะ
ตั้งแต่โควิดก็รับหมดแม่ค้าท่านหนึ่งเลยค่ะ
ขายหลายอย่างมากเลยค่ะ เป็นขนมจีบหลังไมค์ค่ะ เป็นขนมจีบต้มสด แล้วก็คอนเฟกคาราเมล
แล้วก็ล่าสุดค่ะอันนี้คือกล้วยไฟเขียวบายไฮชุติมาค่ะ
เราก็เลยแบบว่าเราชอบกินและที่บ้านนะคะมีกล้วยหอมทองสุพรรณ
เราก็เลยแม่คะคุณแม่ค่ะรบกวนช่วยฝานแล้วก็ตากให้หน่อย
กล้วยไฟเขียวจริงแล้วมันคือกล้วยเบรกแตกดีนั่นแหละค่ะ
แต่ว่าอยากให้แตกต่างแล้วก็อยากให้รู้ว่าอร่อยแบบไม่มีเบรก
นะคะตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำอยู่ค่ะก็
ชื่อเรื่องว่าเจ้าสาวยืนหนึ่ง
ผลงานละครก็มีงานเพลงน้องก็มี

แต่พี่แจ๊กกะรีนไปแล้วไหนก็ไหน
ถามมาอีกเรื่องฝากพี่แจ๊กกะรีนถามมาเรื่องความฟงความฝัน
เห็นว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยน้องฮายเขาฝันแม่นนะคุณ
คือฝันแปลกน้องบอกว่าวันนั้นนอนฝันก็ขนลุกอยู่เหมือนกัน
เห็นคนห้อยหัวมาเออแต่ด้านถูกลอตเตอรี่นะยกแผงว่างั้นนะ

งวดที่แล้วนะคะหนูถูกนะคะลอตเตอรี่นะคะ

แบบว่าอยู่ก็แบบเหมือนเห็นคนห้อยคออะไร

ก็คือ แปดสิบ ค่ะ อุ้ยเขินจัง ตายละ

ไม่ไว้หูหรอกจดแล้วเรียบร้อย
แต่จะซื้อทันหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ

ท้ายกว่านี้ไม่มีแล้วคุณผู้ชมหลังจากนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ